คืออย่างที่บอกไปช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ
ช้างทุกตัวจะช้างในสวนสัตว์จะช้างในป่า
เขาก็อยากจะคลายร้อนอยากจะเล่นน้ำกันทั้งนั้น
ลูกช้างตัวนี้ก็อยากเล่นน้ำเหมือนกัน

แล้วจะทำอย่างไรเมื่อมีเพื่อนมาขอเล่นด้วย
ไปดูไหมคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ